พิธีคายตะขาบอะค่ะ อะไรนะฮะ

หนีแตกกระเจิงแบบนี้ค่ะ พอเดินเข้าไปแค่เอ้าแม่
ใช่ ชอบเสียงเพลงชอบเสียงคนร้องอะ
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่
พอเดินเข้าไปแค่ไปแค่คือไปใกล้อะนะ

เนี่ยวงแตกเลยนะคะหนีกันแบบนี้
ใครอยู่อยู่นะจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
นะคะยืนอยู่ห่างอย่างห่วงนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นตำนานบทใหม่จึ้งมากแม่

เจ้าของคลิปเขาเอามาโพสต์ไว้แล้วขึ้นขึ้นแคป
แล้วไม่เตือนเพื่อนเลยคนเห็นก่อนอะ
หนีก่อนสิหนีก่อนสิ

เธอบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันคริสต์มาสไง
ก็เลยชวนเพื่อนมาปาร์ตี้หมูกระทะนั่งชิวกันนะคะ
ปรากฏว่าเพื่อนเธอเห็นไหมผู้หญิงเสื้อดำอะก่อนเลย
ใช่ค่ะนะคะนั่งขัดสมาธิอยู่ไต่ที่ขาเธอด้วยนะ
ที่ขาด้วยก็เลยลุกขึ้นดูเอ้ามันคือตะขาบนี่นะ
ความยาวอย่างที่บอกไปสิบเซนนี่ตัวใหญ่นะคะ
เลยรีบตะโกนบอกเพื่อนวงแตกแบบนี้
กรี๊ดลั่นวิ่งไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าหลังจากนั้น
ก็เดินไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วยจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
วงหมูกระทะก็เลยกลับมาจัดต่อได้ จ้ะ อะ เอ้ย จัดต่อไม่ตกใจเหรอ
ขวัญเสียนิดหน่อย มันไปแล้วไง
ตั้งสติแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อืม ตั้งสติและสตาร์ทใหม่
มันคงอยากกินหมูกระทะอะไรตะขาบตัวนี้
ไม่ไม่ย่างให้สักชิ้นสองชิ้นอะ เหรอฮะ มันหอมมันหอม